เอาคุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเรื่องของพ่อกับลูกชาย
คือมันใช่ประเด็นจริงเหรอเนี่ยลองดูสิปิดประตูเสียงดังจนเอามีดไปแทงพ่อไม่ยั้งเป็นสิบสิบแผลค่ะ
จนกระทั่งพ่อเสียชีวิตคาบ้านเลยเหตุการณ์นี้สะเทือนใจนะคะ ครับ
เกิดขึ้นที่บ้านพักในซอยวัดขวัญเมืองที่อำเภอเมืองจังหวัดนทบุรี
ค่ำเมื่อวานนี้คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยพอรับแจ้งเหตุค่ะ
ภูทรบางศรีเมืองก็ไปดูค่ะที่บ้านหลังนี้เจอค่ะนี่มีดเลยเป็นอาวุธแน่นอน
แล้วหลายอย่างหนึ่งเป็นมีดเดินป่าเปื้อนเลือดอยู่ส่วนตัวคนก่อเหตุก็คือตัวลูกชาย
นายอนันต์เกิดปรางค่ะอายุสิบเก้าปีเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
อยู่หน้าบ้านนั่นแหละนี่คือนายคนนี้ในบ้านเนี่ยไปเจอศพค่ะ
ของพ่อเขาค่ะคือนายสุขสรรค์เกิดปรางอายุห้าสิบแปด
สภาพพ่อเนี่ยนอนจมกองเลือดบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีด
หลายแห่งทั้งหมด สิบห้า แผล ด้านหลังลำคอต้นแขนหน้าท้อง โอ้โหพรุนเลยนะคะ
ตัวคนก่อเหตุในอนันต์เนี่ยคือบอกแบบนี้
ก็พ่อกลับมาจากทำงานหงุดหงิดแล้วพ่อไปทำครัวเดินเข้าออกห้องนอน
ปิดประตูเสียงดังทีนี้เขาก็เลยบอกว่า
เขาก็โมโหถามพ่อไปก็เลยเห็นพ่อโวยวาย
เขาอ้างว่าพ่อถือมีดเข้ามาหาด้วยนะ
เป็นมีดยาวอะนะ ใช่แล้วเขาก็เลยแย่งมีด
สุดท้ายก็เลยต่อสู้กันจนเกิดเหตุแย่งมีดมาได้

ก็ตอนแรกเขาเดินเข้ามาผมก็ผมก็แทงเข้าไปทีเดียว
เขาก็เข้ามากอดเข้ามากอดแล้วก็ชักมีด
หลังเขาแล้วผมก็โดนบ้างแล้วเขาก็ไม่หยุด
แล้วมีดเป็นมีดของใครอะมีดถ้าเล่มสั้นของผมครับ
ถ้าเล่มยาวของเขา แล้วเราแทงไปกี่ทีเนี่ย
ไม่ได้นับ ไม่ได้นับใช่ไหม ก็เขาไม่หยุดครับ

พ่อเขาหาเรื่องตั้งแต่รุ่นแม่ผมแล้วอะ
ตั้งแต่ตั้งแต่แม่ตั้งแต่กับแม่เราใช่ไหม
แม่ผมบอกไปแล้วคือพ่อกับแม่ผมก็ชอบทะเลาะกัน
ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วเขาก็มาลงที่ผม
นี่นะฮะเขาบอกว่าพ่อเอามีดยาวมาจะฟันจะแทงเขา
เขาก็พยายามแย่งมีดจากพ่อแล้วเขาก็คว้ามีดสั้นของเขาเนี่ยนะ
ได้มาเขาก็เลยเอามีดสั้นแทงพ่อไป
มีดมันก็ไม่ได้สั้นนะอันนี้เห็นตำรวจบอกว่ามันเป็นมีดเดินป่า
ทีนี้ต่อเลยอัปเดตต่อเนื่องเลยละกัน
บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะก่อเหตุก็จริงก็มาจากพ่อปิดประตูเสียงดังจริง
ผมรำคาญให้ทำไงตอนก่อเหตุผมมีสติสัมปชัญญะนะ
ทำไปก็ผมป้องกันตัวเองอะจริงๆปกติผมก็ไม่ยุ่งกับพ่อ

พี่สาวของนายอนันต์คนก่อเหตุอันนาวันค่ะ
บอกแบบนี้น้องเคยชกหน้าพ่อมาก่อนแล้วนะ
ก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งคราวนี้เธอไม่อยู่บ้าน
แต่เธอกลับมาถึงเธอช็อกเลยเพราะเห็นพ่อนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
ที่ผ่านมาน้องชายเคยขู่ด้วยว่าจะเผาบ้าน
แล้วก็ชอบทำลายข้าวของค่ะน้องทะเลาะกับพ่อเป็นประจำ
แต่ก็ไม่เคยจะเห็นพ่อทำร้ายน้องแต่อย่างใดนะคะ
ก็ไม่รู้หรอกว่าน้องมีพฤติกรรมในการเสพยาอะไรหรือเปล่า

แล้วน้องชายเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ
จริงเขาเคยลงไม้ลงมือพ่อมาแล้วรอบนึง
คือไม่ใช่ว่าแทงไม่ใช่ว่าทำอะไร
แต่ว่าเหมือนชกอะค่ะใช่ค่ะทั้งชกทั้งผลักใช่ค่ะ แล้ว
ว่านะวันนั้นหนูไม่แน่ใจว่าพ่อเขาได้ทำอะไรไหม
แต่คือพ่อก็ถ่ายรูปมาให้ดูว่าหัวเขาอะค่ะ

อืม แล้ววันนี้เหตุการณ์เป็นไงเราเราอยู่ไหม ค่ะ
คือหนูไม่อยู่หนูเพิ่งกลับมาถึงบ้าน
บีมึงเรียกตำรวจสิก็บอกว่าเรียกทำไม
มันก็บอกว่าพ่อถือมีดออกมาจะมาฟันกูจะมาฟันเรา
หนูก็พูดว่าแล้วพ่ออยู่ไหน

มันบอกให้หนูโทรหนูก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลย

เสียคุณพ่อแล้วคนก่อเหตุก็เป็นน้องชายตัวเอง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมคะนายอนันต์นี่แหละก็บอกว่าตอนก่อเหตุอะ
คือเป็นลักษณะของการป้องกันตัว
แล้วก่อเหตุตอนนั้นก็มีสติสัมปชัญญะดีค่ะ
คือตำรวจสอบปากคำทั้งคืนแหละนะครับ

ว่าจะกับพ่อหรือพี่สาวก็ต่างคนต่างอยู่

เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในวันพรุ่งนี้
ส่วนพี่สาวนะคะก็เป็นลูกของคนตาย
ทำเรื่องขอเอกสารเดินทางไปรับศพพ่อแล้ว

นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีค่ะ
ที่วัดขวัญเมืองใกล้กับที่จุดเกิดเหตุที่บ้านนั่นแหละค่ะ